นี่บ้านผมเนอะบ้านเกิดนะฮะไปดู
ประชาชนสองฝั่งแม่น้ำปิงที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ก็ทำบุญตักบาทข้าวสารอาหารแห้งพระสงฆ์เก้าสิบเก้ารูป
ในโอกาสเปิดใช้สะพานข้ามแม่น้ำปิง
ที่สร้างใหม่ทดแทนสะพานเดิม
ที่เป็นสภาอนุสรแห่งความรักชาวอินเดีย
หลังถูกน้ำป่าไหลพัดเสียหายเมื่อปี
พันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับนี่แหละครับชาวบ้านชุมชนวัดเกตกาบราม
พ่อค้าแม่ค้ารวมทั้งประชาชนชาวจังหวัดเชียงใหม่
ร่วมทำบุญตักบาทกันนะครับบนสะพานจันสมอนุสร
ข้ามแม่น้ำปิงเชื่อมระหว่างชุมชนวัดเกรดการาม
แล้วก็ตลาดต้นลำไยในตัวเมืองเชียงใหม่
ในโอกาสเปิดใช้สะพานอย่างเป็นทางการวันแรกนะครับ
เพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้เดินข้ามสัญจรไปมา
สะพานแห่งนี้ใช้เดินอย่างเดียวนะหยุด ชมวิวได้ถ่าย ภาพได้ ค่ะ ค่ะ

แล้วก็เพื่อความเป็นสิริมงคลและเฉลิมพระเกียรติ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
หลังสะพานเดิมถูกน้ำป่าพัดเสียหายเมื่อปี ห้าสี่
เทศบาลนครเชียงใหม่จึงมีการรื้อและก็สร้างใหม่
แล้วก็ยังเหมือนอนุรักษ์ไว้แบบเดิมนะครับ
โดยประธานชมรมชาวอินเดียจังหวัดเชียงใหม่นะครับคือคุณมณัฐกุลพักดีสิงห์วร
บอกว่าสะพานเดิมสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยเก้า ห้าสิบ ปีมาก่อนนี้นะครับ
โดยนายมนตรีโกศลาพิรมพ่อค้าขายผ้าชาวอินเดียในตลาดวโรรส
บริจาคเงินเพื่อสร้างเป็นอนุสรแห่งความรัก
นางจันสมภรรยาคนไทยที่เสียชีวิต
รวมทั้งชาวเชียงใหม่ที่ร่วมการบริจาคเงิน
เพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวใช้ข้ามไปมาหาสู่กันไง
และลดระยะเวลาในการเดินทางจากแม่น้ำปิงฝั่งตะวันออก
ตกสร้างความสะดวกให้กับประชาชนในสมัยนั้น
แล้วก็ถือว่าเป็นสะพานเชื่อมใจให้กับชุมชนด้วยนะครับ ค่ะ